ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่างานเข้าอย่างจังเลยนะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มใจบุญคุณก้องห้วยไร่
ได้ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะเล่าเรื่องราวให้ได้ฟังกันผ่านโซเชียลมีเดีย
เธอบอกว่าเธอในนามตัวแทนผู้จัดงานคอนเสิร์ตที่ประเทศนอเวย์
ได้รับความเสียหายเนื่องจากนักร้องหนุ่มเบี้ยวงานคอนเสิร์ตจำนวนหกคิว
ทั้งที่มีการติดต่อเซ็นสัญญากันไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตามกำหนดการหนุ่มกล้องจะต้องเดินทางไปถึงนอเวย์ในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าไม่สามารถเดินทางไปได้และไม่ได้ให้เหตุผลแต่อย่างใด
ซึ่งเธอต้องการให้นักร้องหนุ่มออกมาแสดงความรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่แค่เพียงส่งคลิปขอโทษสั้นมาค่ะ
แล้วพี่ก็บอกไม่ดุไม่ได้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกล้อง
ทำไมกล้องไม่มา เออพี่บอกพี่พี่ เพราะว่าพี่ทำถูกต้องหมดไง
พี่ทำถูกต้องตามสัญญาหมดเลยตามตามกฎกติกาหมดเลยไง
แล้วพี่ไม่ได้ค้างกล้องสักบาทอะน้อง ลูกผู้ชายออกมารับหน่อย อืม
โดยคุณอารีนะคะก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ
จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถติดต่อนักร้องหนุ่มได้เลย
โดยหลังวันที่แปดเมษายนนี้หากยังไม่ได้ข้อสรุป
ก็จะเดินหน้าแจ้งความฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มกล้องห้วยไร่ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งทางด้านผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าเกิดจากการสื่อสารผิดพลาด
ยืนยันว่าไม่ได้เบี้ยวส่วนรายละเอียดต่างหากพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอทางด้านฝั่งของคุณก้องห้วยไร่ออกมาชี้แจงกันอีกทีนึงนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการเบี้ยวงานหรือว่าการเดินทางไปทำงานให้กับเจ้าของงานไม่ได้เนี่ย
จะเกิดขึ้นกับศิลปินที่ดังในช่วงนี้หลายคนอย่างลำไยหายทองคำเองเนี่ย
เพิ่งจะมีประเด็นนี้ไปเหมือนกันเนื่องจากว่ามีการสื่อสารผิดพลาดจดคิวผิด

คือก็ต้องรอเดี๋ยวทางผู้จัดการส่วนตัวของพี่ก้องเนี่ยน่าจะออกมาชี้แจ้งอีกครั้ง
เกิดจากเหตุผลอะไรนะน่าจะเป็นการสื่อสารความเข้าใจผิดที่มันคลาดเคลื่อนกันนี่แหละ